ตามกันต่อคดีนี้บ้างที่บุรีรำเรื่องของลูกชายคลั่งแล้วคว้า
คือท่อนปูนแป๊บเหล็กอะตีคุณแม่ตีตีตี
จนคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะสาเหตุทำไมต้องโกรธอะไรขนาดนั้น
เพราะว่าเนี่ยคือแม่บังคับให้กินยาเขามีอาการทางจิต

แล้วคุณแม่ก็ไม่ยอมให้เนี่ยเอ่อจากเอ่อ
กุญแจของรถมอเตอร์ไซค์โมโหค่ะก็เลยก่อเหตุเนี่ย
อันนี้เป็นช่วงที่ทะเลาะกันแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะลูกศรสีแดงคือตัวผู้ก่อเหตุ
ลูกศรสีเขียวคือคุณแม่คือคุณแม่ก็ไม่อยากให้ลูกออกไปไง
กลัวว่าแบบมีอาการคุ้มคลั่งแล้วออกไปนอกบ้าน

ทีนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นกันเนี่ย
เกิดขึ้นที่บ้านชุมทองพัฒนานะคะที่อำเภอเมืองบุรีรำ
ลูกชายคนนี้ทำร้ายแม่บังเกิดกล้าวเลยค่ะ
มีการฉุดกระชากโอ้โหรุนแรงนะคะ
เพราะว่าไม่พอใจที่คุณแม่ไม่ให้กุญแจรถจักรยานยนต์
ญาติก็เข้ามาพยายามห้ามญาติเนี่ยค่ะที่ลูกศรสีเหลือง
ค่ะ เออ ก็โดนทำร้ายไปด้วยตอนแรก
และยังไม่พอค่ะคือเหตุมันบานปลายมาก
นอกจากใช้มือในการตบตีทำร้ายแล้วเนี่ยยังไปหยิบแท่งปูนและเหล็กแป๊บอะค่ะ
กระหน่ำทุบตีใบหน้าแม่สามรอบเนี่ย
กำลังลากแม่ไปนะคะ ไปทางฝั่งด้านด้านข้างรถกระบะทางฝั่งนู้นอะ
ก่อนที่เขาจะก่อเหตุสลดเนี่ยค่ะ ชาวบ้านและญาติที่เขารู้ข่าวเนี่ย
โอ้โหรีบมาดูเนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุตรงนี้เลยค่ะ
กำลังก่อเหตุทุบตีคุณแม่อยู่นะคะ คนที่เห็นเหตุการณ์ร้องไห้กันใหญ่เลยค่ะ
โดยผู้ตายคือนางสำเนียงอายุห้าสิบห้าปีสภาพศพคือทั้งศีรษะใบหน้า
ถูกของแข็งตีจนเละ เลือดไหลนองค่ะนอนเสียชีวิตอยู่นะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายประวิทย์นี่แหละอายุสามสิบสองปีเป็นลูกชายของผู้ตาย
สอบถามในชาติผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน้องชายผู้ตายนะคะ
บอกว่า กลับมาถึงบ้านปรากฏเห็นพี่สาวนอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
ส่วนหลานชายยังคลุ้มคลั่งตาขวางอยู่เลยแล้วมีการตะโกนขู่บอกให้
ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ค่ะเอากุญแจรถจักรยานยนต์ให้
แต่เขาก็ไม่ยอมให้ก็ยื้อยุดกันอีกแล้วหลานยังพยายามจะใช้ท่อนแป๊บอันเดียวกัน
กับที่ตีแม่ตัวเองจะมาตีเขาด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะเขาก็เลยต้องยอม ค่ะ
เอากุญแจรถจักรยานยนต์ให้ไปเพราะว่าคืออาการตอนนี้คุมไม่อยู่แล้ว
อืมหลังก่อเหตุค่ะผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์วนไปวนมาหน้าบ้านเนี่ยแหละ
จนกระทั่งตำรวจมาถึง ตำรวจเองก็กว่าจะระงับเหตุได้
ต้องใช้กำลังถึงหกถึงเจ็ดนายมาตะลุมบอลวิ่งไล่จับผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุนี้ยังคุ้มคลั่งใช้แป๊บเหล็กไล่ตี
ทั้งตำรวจกำนันชาวบ้านเนี่ยเจ็บกันไปตามๆกันเลยนะคะ
อ่าทีนี้พ่อของผู้ก่อเหตุค่ะ คุณผู้ชมคือคุณพ่อเนี่ยเขาก็เล่าแบบนี้นะว่าอืม ค่ะ
ตัวเขาเองกับตัวผู้ตายก็คือแม่ของตัวผู้ก่อเหตุนะจริงเลิกกันไปนานแล้ว
สักประมาณห้าปีแต่ว่าก็ยังมีคงไปมาหาสู่กันอยู่ว่า
มีลูกด้วยกันนะก็ปกติลูกชายก็จะไปนอนบ้านพ่อบ้าง
ลับมานอนบ้านแม่บ้างนะคะคุณพ่อเขาเล่าว่าลูกมีอาการทางประสาทแหละ

แล้วก็เคยถูกตีหัวมาด้วยจริงก็พาไปรักษามาหลายที่แล้วนะ
ก็ได้ยามากินอาการเนี่ยดีขึ้น ก่อนเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุคุณพ่อเล่าว่า ค่ะ
ลูกชายอะไม่หลับไม่นอนไม่นอนมาสามวันสามคืน อืม
ไม่กินยาด้วย เอาแต่นั่งสมาธิมันก็แปลกแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
และพูดอยู่คนเดียว บอกว่าเดี๋ยวจะบำเพ็ญเพียรสักเจ็ดวัน เออ อืม
จากนั้นอาการหลอนเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเดินไปทั่วบ้านเลยค่ะ
เดินแล้วก็เดินไปเดินมาข้างนอกก็เดินไม่เข้าบ้าน
ทีนี้พ่อเขาเป็นห่วงนะแม่เองก็ออกตามหาแล้วก็กลับพามาบ้านตลอด
สุดท้ายไม่คิดจริงพ่อบอกว่าจะมาทำกับแม่ได้ขนาดนี้ค่ะ
ไม่เคย คนนิสัยดีด้วยนักมวยด้วยเก่งด้วย
แต่ทำไมมันทำอย่างนี้ได้เนี่ยประสาท

หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสภเมืองบุรีรำก็จับตัวนายประวิทย์พร้อมของกลาง
ก็คือท่อนแป๊บแล้วก็ไม้เชอร่าที่ใช้ก่อเหตุได้นะคะ
รวมถึงมียาระงับอาการทางจิตประสาท
แม่เพิ่งพาไปรับจากโรงพยาบาลนะคะ
วันนี้เนี่ยนายคาวีอายุสามสิบสามปี
เป็นลูกชายคนโตของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

มาเยี่ยมน้องชายที่ห้องขังสพเมืองบุรีรำค่ะ

บอกว่าเขาเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
เพราะแม่ต้องเสียชีวิตจากน้ำมือของน้องชายแท้
ในฐานะที่เขาเป็นพี่ชายเขาบอกเขาก็อโหสิกรรมให้น้อง
เพราะเชื่อว่าน้องคงไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปอะค่ะ
ตอนที่เข้าเยี่ยมถามว่าน้องพูดอะไรไหม

เบื้องต้นค่ะก็ได้แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนา

จากการตรวจสอบพบว่ามีประวัติการรักษาจริง

แล้วก็ส่งฝากขังไปตามขั้นตอน
แต่ว่าหลังจากนั้นอันนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะแต่เอาจริงเนี่ยฟังจากที่คุณพ่อพูดนะคะ
ที่พ่อบอกว่าลูกไม่หลับไม่นอนสามวันสามคืนแล้วไม่กินยา
แล้วมีอาการแปลกจะมานั่งสมาธิบอกจะบำเพ็ญเพียรเจ็ดวันเนี่ย
จริงเอาตรงนี้มันก็เป็นจุดที่เราต้องระวังแล้วนะนะคะ
คือถ้าเกิดว่าใครในครอบครัวมีคนที่อาจจะมีลักษณะอาการทางประสาท
หรือว่าเป็นจิตเวทถ้าเกิดว่าเขามีอาการแปลกไปคงต้องดูแลอย่างใกล้
ก็อาการแบบนี้คือขาดยาไม่ได้อันนี้ย้ำสำคัญมากนะคะ
ต้องดูแลใกล้ชิดนะคะเพื่อกันที่จะเกิดก่อเหตุแบบนี้